คุณผู้ชมคะดูหน้าในของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสิบวันนี้เนี่ย
บอกว่าเปิดวันนี้รถไฟฟ้าสายสีม่วง
ช่วงบ่ายที่จะถึงนี้ขบวนปฐมฤกษ์เนี่ยจะออกเดินทางในช่วงบ่ายแล้วค่ะ
ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงเปิดการเดินรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือว่าสายสีม่วง
ณสถานีรถไฟฟ้าเตาปูนและศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
โดยประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จได้
ที่สถานีรถไฟฟ้าเตาปูนค่ะบริเวณทางออกที่หนึ่ง
โดยภายหลังจากที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟฟ้าพระที่นั่ง
จากสถานีรถไฟฟ้าเตาปูนไปยังศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่
และทรงกดปุ่มระบบคอมพิวเตอร์เปิดการเดินรถไฟฟ้ามหานคร
สายฉลองรัชธรรมในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีแล้ว
รถไฟฟ้าขบวนปฐมฤกษ์จะวิ่งออกจากสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่
เพื่อให้บริการกับประชาชนทั่วไปค่ะ
ส่วนการให้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม
หลังจากเปิดอย่างเป็นทางการวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ขบวนแรกจะออกจากสถานีคลองบางไผ่ตอนตีห้าครึ่ง
ออกจากเตาปูนหกโมงหกนาที
เที่ยวกลับเนี่ยนะคะออกจากบางไผ่ขบวนสุดท้ายสี่ทุ่มหกนาที
และออกจากสถานีเตาปูนสี่ทุ่มสี่สิบสองนาที
ส่วนเสาร์อาทิตย์รวมถึงวันหยุดนักขัตตะเริกค่ะ
ก็จะออกสายกว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีนั่นเองนะคะ
พูดถึงอัตราค่าโดยสารก็จะอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาท
นอกจากนี้เนี่ยทางเขาก็มีการจัดเตรียมอาคารจอดแล้วจรสามแห่งเอาไว้ด้วยนะคะ
โดยคิดอัตราค่าบริการจอดรถยนต์ค่าบริการ สอง ชั่วโมง สิบ บาท
ส่วนรถจักรยานยนต์สี่ชั่วโมงสิบบาทค่ะ

ใช่อีกหนึ่งเรื่องประชาชนที่ซื้อบัตรโดยสาร ห้าพัน คนแรกนะคุณ
จะได้รับเหรียญกระสาปที่ละลึกครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีมูลค่า ห้าสิบ บาท
แล้วก็รายได้จากค่าโดยสารก็จะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะคะ